และเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติในประเทศไทย
ประเทศอิตาลีที่ร้านพาสต้า
ต่อด้วยเมนูโซบะเย็นสไตล์โตเกียวจากร้านโซบะจูบัน
และปิดท้ายกันที่บะหมี่สไตล์กวางตุ้งที่ร้านสว่างเจ้าเก่า หกสิบ ปี
ผู้สร้างตำนานบะหมี่ก้ามปูเจ้าแรกแห่งย่านหัวลำโพง